ถึงถ้าคุณอยู่หน้าพวงมาลัยรถแล้ว
คุณต้องไม่ประมาทในการขับรถด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ไม่งั้นจะเกิดเป็นอุบัติเหตุเหมือนที่คุณจะได้เห็นในคลิปนี้ฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นจังหวะที่คนขับรถกำลังเร่งเครื่องอยู่ในเลนขวานะฮะ

จนกระทั่งรถเข้าเลนซ้ายสุดแล้วก็ไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้า

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดนะครับ
เพราะว่าคนขับรถคันนี้ที่เราเห็นภาพจากกล้องหน้ารถเสียชีวิต
โดยตำรวจสพทหลังจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็เร่งเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณถนนเทพกษัตรีขาออก
ก่อนถึงจุดกลับรถการไฟฟ้าบ้านลิพรประมาณสามร้อยเมตร

ฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้ารถพังยับเยินนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตคือนายทรงเกียรติสุขอนันพงศ
อายุสามสิบหกปีเป็นชาวอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
สอบสวนเพื่อนของคนตายซึ่งขับรถตามหลังรถของผู้ตายมา
ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุนายทรงเกียรติเดินทางมาจากตัวเมืองภูเก็ต
เพื่อที่จะขับรถกลับที่พักที่หมู่บ้านการเคหะหมู่หนึ่ง
ที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะลาง
ระหว่างทางนะฮะก็ได้จอดแวะกินก๋วยเตี๋ยว

ตัวของนายทรงเกียจผู้ตายก็ขับรถ
แล้วก็เร่งเครื่องอย่างรวดเร็วในจังหวะนี้
ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะฮะอีกแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
แต่ทีนี้คาดการณ์ว่าพื้นถนนซึ่งคุณผู้ชมเห็นว่ามันเปียกอยู่นะ
เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกลงมาก่อนหน้านั้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนขับเร่งเครื่อง

และท้ายสุดไปฟาดกับเสาไฟฟ้าอย่างแรง

อาสาสมัครมูลที่กุศลธรรมภูเก็ตจุดท่าเรือ
นำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลทะลาง
ก่อนติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป

เดินทางท่องเที่ยวต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เรียกว่าครบสูตรอุบัติเหตุเลยนะคะ
ฝนตกถนนลื่นนะคะแล้วก็ขับมาด้วยความเร็ว

ก็ขอให้ตรวจเช็คให้พร้อมทั้งคนทั้งรถด้วยนะคะ